ยังอยู่กันที่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุรถเก๋งเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จะเดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดแพร่แต่ว่าไปเสียหลักตกลงเหวข้างทางนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บไปอีกห้าคน
สาเหตุก็คาดว่าคนขับนั้นน่าจะหลับในค่ะ ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆในรายงานค่ะ
ตำรวจสภ.ไพโทนและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำตกเหวข้างทาง
ถนนสายร้องกวางน่านในพื้นที่บ้านห้วยแก๊สหมู่สองตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทางความลึกประมาณสี่เมตร
สภาพรถพังยับเยินทั้งคัน ข้าวของกระจัดกระจายภายในรถพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ และบาดเจ็บอีก ห้า คน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่เช้ามืดเพื่อไปร่วมงานศพที่จังหวัดแพร่
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับในรถจึงเสียหลักตกข้างทาง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายสองคนแบกเหล็กเส้นความยาวประมาณ สอง เมตรเดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง
รถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ถนนฝั่งซ้ายชะลอหยุดได้ทัน
แต่พอข้ามไปอีกฝั่งมีรถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็ว
คนเดินตามหลังพยายามยกเหล็กเส้นขึ้นแต่ไม่ทัน

คนขับขี่และรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง
ในเขตเทศบาลตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
หลังเกิดเหตุชาวบ้านแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดหนองคายเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเบนซิน สี่หมื่นหกพัน ลิตร
เสียหลักพลิกตะแคงตกร่องกลางถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย
ขาเข้าตัวเมืองน้องคายก่อนถึงด่านน้องสองห้อง
ทำให้น้ำมันไหลออกมาจากตัวถังรถจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงพยายามฉีดน้ำพรมเอาไว้ป้องกันประกายไฟ
ก่อนจะถ่ายน้ำมันใส่รถบรรทุกอีกคัน
แล้วประสานรถยกเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุรถคันนี้บรรทุกน้ำมันมาจากโรงกลั่นที่จังหวัดระยอง
เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่ประเทศเพื่อนบ้าน
โดยจอดรถพักประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วเดินทางต่อไปที่จังหวัดน้องคาย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับใน
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ในหนองน้ำข้างทาง
ในพื้นที่บ้านโคกไม้แดงหมู่แปดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์
ทำให้รถกระบะสี่ประตูสีดำพังยับเยินล้อกระเด็นหลุดออกมาจากตัวรถ
พลเมืองดีช่วยเหลือคนขับออกมาด้านนอกและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยของการเบรกเป็นทางยาว
ก่อนที่จะเสียหลักข้ามมาอีกเลนของถนน
ชนรั้วบ้านและตัวรถด้านท้ายฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าจนหัก
แล้วรถเสียหลักลงไปพลิกตะแคงอยู่ในหนองน้ำข้างทาง